ป้าจันเอาฟังนะป้าจันเนี่ยไปติดค่าเบียร์สามขวดเอาไว้
ไปติดค่าเบียร์บาสไว้แล้วบาสมาทวงตังค์
ป้าจันป้าจันบอกว่าเดี๋ยววันเสาร์ที่แล้วให้ไปเอา
วันอาทิตย์แล้วยังไม่ยอมเอาตังค์มาจ่ายเลย
แต่พอไปทวงตังค์บ่อยเข้าลูกป้าจันแกโมโหสิ
มาถึงที่ร้านของชำแล้วบุกฟันหัวเลยอะ

ถูกต้องก็บาสอยู่ฝั่งร้านขายของชำไง
ทวงตังค์ป้าจันป้าจันติดตังค่าเบียร์ไว้
แต่ว่าลูกป้าจันโมโหก็เลยมาฟันบาสแบบนี้
คลิปนี้นะเอามาร้องเรียนในเพจกำแพงเพชร

ร้านขายของชำเลยค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แล้ว เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบาสไอ้ยะ

วันศุกร์ที่แล้วไปทวงเงินค่าเบียร์สามขวด
ร้อยเก้าสิบแปด บาท ไปทวงจากป้าจันป้าจันน่ะติดมาสองอาทิตย์แล้ว อืม
ป้าจันบอกว่าเออเดี๋ยววันเสาร์เอามาคืนให้
ทีนี้บาทก็รอรอจนวันอาทิตย์
เอ้าไหนป้าจันบอกว่าจะมาคืนนี่วันอาทิตย์แล้วไม่เห็นจะมาคืนสักทีเลย
ฮัลโหลป้าจัน จ่ายค่าเบียร์ได้แล้ว
จันก็บอกว่าเออเข้ามาเอาเงินได้เลย
ทีนี้พอบาสเข้าไปเนี่ยป้าจันบอกไม่มีตังค์อะ
เอ้าแล้วโทรบอกให้เข้ามาเอาเงินได้ไง
เออนั่นน่ะสิ บาสก็เลยขอดูตังค์ในกระเป๋า
เห็นมีแบงค์ห้าร้อยสองใบใช่ไหมบาทก็เลยอะเอามาใบหนึ่ง
แล้วก็ทอนไปให้สามร้อยแล้วก็กลับมาร้าน
เพราะว่าค่าเบียร์ร้อยเก้าแปดใช่ป่ะ อะก็ ใช่
กลมมาสองร้อย ตีกลมสองร้อยอะค่ะอีกสองบาทอะไม่เป็นไร ทีนี้ครึ่งชั่วโมงให้หลัง
ทางทายทายคือนายนิพนธ์ตุ่นคำอายุสามสิบสี่ปีเป็นลูกของป้าจัน
ขี่มอไซค์มาเลยมากับป้าจันนั่นแหละ
พอมาถึงก็มาตะโกนด่าบาสแล้วก็เอามีดยาวฟันตรงไทยทอย
บาสต้องเย็บไปสองเข็มนะ แล้วบาสก็เอาหลักฐานเนี้ย โอ้
ที่เป็นกล้องวงจรปิดนี่ดูรอยแผลบาสเห็นไหม
เออคือตรงด้านหลังอะตรงหัวด้านหลังอะแล้วดูสิ
โอ้โห มาแบบนี้คุณผู้ชมมีดยาวแบบนี้นะคะ
ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพกำแพงเพชร
ลองฟังเสียงบาสคนเจ็บฝั่งร้านชำหน่อยค่ะ

มาถึงแล้วก็ฟันใส่เราเลย ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยเราเราเป็นห่วงเรื่องอะไรกลัวเรื่องอะไรนะตอนนี้
กลัวว่าตอนนี้ว่าเขาจะกลับมาทำเราอีกรอบนึงไหมครับ
เพราะว่าในคลิปเขาก็พูดอยู่ว่ามันตายไหม

โอ้โหขู่ว่าจะเอาให้ตายด้วย
ดูข่าวไทยรัฐทีวีดูให้จบครบทุกด้าน
ฟังฝั่งบาทไปแล้วฟังฝั่งป้าจันบ้างละกัน

ป้าก็คิดว่าแหมเพื่อนกลับไปจ่ายค่าเบียร์แล้ว
ป้าก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจ่ายให้เดี๋ยว
คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกป้าเงินเดือนออกเมื่อไหร่เดี๋ยวไปจ่ายให้

กระชากระเป๋าตังค์ป้าไปขอดู
แล้วดึงเงินไปห้าร้อยป้าก็โมโหสิ
ป้าก็ต้องไปเล่าให้ลูกชายฟังลูกชายก็อารมณ์ขึ้นก็เลยโมโหไง

ป้าไม่รู้ว่าลูกถือมีดไป
คุณผู้ชม เมื่อกี้มีดอะไปไหน แล้วนัดอะ
เมื่อกี้ลักษณะมีดเอาให้คุณผู้ชมดูแล้วใช่ไหม
เป็นมีดพระยาวอย่างนี้แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับป้า
ป้าไม่รู้จริงเหรอว่าลูกป้าน่ะเอามีดยาวแบบนี้ไปด้วยอะ
ป้ายอมรับว่าป้าตกใจนะ
ตอนนั้นก็คือแค่ตั้งใจจะสั่งสอนบาท
บอกแกก็เป็นอย่างนี้แหละนิสัยแก

บาทบาทก็พูดว่าไอ้บาทกูไปทำอะไรให้มึง
ป้าก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมึงถือสิทธิ์ยังไง

ก็แกนิสัยไม่ดีมึงละมั้งไอ้บาส
เด็กรุ่นไหนที่มึงมาทำกับกูอย่างนี้
มึงก็เหมือนกันกี่ครั้งกี่คราวแล้วที่มึงทำนิสัยอย่างนี้

ว่าไปทวงนะไม่ได้ว่าเป็นหนี้ก็คือเป็นหนี้

ป้าไม่รู้ว่าลูกป้าถือมีดไป
เดี๋ยวก่อนนะทายขี่มอเตอร์ไซค์ไป

มีดจะวางไหนอะเหน็บไว้เหรอ

ก็ต้องเอาตัวทายไปสอบปากคำลูกป้านะ

บาทจะเอาเรื่องฝ่ายป้าจัน

คือถ้าฝ่ายบาสเนี่ยนะจะเอาเรื่อง

แต่พูดกันตรงบาร์ก็ไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะ

ใช่แต่รูปป้าจันไปฟันก็ไม่ถูกเหมือนกัน

ลูกไปเล่าให้แม่ฟังยังไงก่อนเออแม่ไปเล่าให้ลูกฟังยังไงก่อน เออเอาสิ เอ นี่แหละก็ลูก
โมโหแบบนั้นไงทีนี้ถามว่าตัวทายได้หลบหนีไปไหนหรือเปล่าลูกอะนะลูกที่ไปฟันไม่ได้หนีไปไหน ไปทำงานปกตินัก ข่าวติดต่อแล้วนะแต่เขาก็ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ เออ ครับอ่า อืม นี่
นี่คุณผู้ชมแนะนำมาวิธีแก้ปัญหาที่ ถูกต้องเลยนะยังไงยังไงครับ
คือป้าต้องเลิกกินเบียร์แล้วนะ
นี่คุณผู้ชมแนะนำมาจริง
หรือไม่ก็กินแล้วจ่ายให้มันตรงเวลา
เพื่อนจ่ายแล้วตอนนั้นน่ะ